จังหวัดเดียวกันค่ะนครสวรรค์เป็นข่าวใหญ่ที่เราตามกันมานะคะ
คดีอดีตภูมิกับโจ้พร้อมพวกที่ตกเป็นผู้ต้องหา
ร่วมกันทารุณผู้ต้องหาคดียาเสพติด
โดยการเอาถุงดำคลุมศีรษะจนเขาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ความคืบหน้าเรื่องทางคดีสิ่งที่ต้องตามต่อก็คือ
อดีตภูมิกับโจ้เขามีทนายความทนายความจะยื่นประกันตัวไหม
จะสู้คดียังไงเพราะว่าอดีตภูมิกับโจ้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็พยายามสอบถามความคืบหน้า
จากทนายความของอดีตภูมิกับโจ้นายโชคชัยอ่างแก้วนะคะ
ก็บอกว่าเนื่องด้วยตอนนี้คดีเข้าสู่กระบวนการสอบสวนแล้ว
พนักงานสอบสวนก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ทนายความจะยังไม่ยื่นขอประกันตัวช่วงนี้นะคะ
แต่จะสอบถามทางอดีตภูมิกับโจ้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ถามถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็คุยกันเรื่องข้อกฎหมายต่าง
ทนายความก็พูดตั้งแต่วันแรกแล้วที่รับเป็นทนายความให้อดีตภูมิกับโจ้
ก็คือพูดว่าอดีตภูมิกับโจ้ก็เป็นตำรวจยศใหญ่
ก็น่าจะมีความรู้เรื่องของกฎหมาย
ทนายความเองกับอดีตภูมิกับโจ้จะคุยกันหารือกันเรื่องของการสู้คดี
ระหว่างนี้นะคะฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องยื่นพยานเอกสารหลักฐานต่อพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
เพราะว่าอยู่ในขั้นตอนของพนักงานสอบสวนในการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นหรือมีเรื่องที่จะต้องถามเพิ่ม
ก็อาจจะเข้าไปคุยกับอดีตภูมิกับโจ้ในเรือนจำทนายความเข้าไปได้
นะคะในฐานะทนายความกับลูกความเนี่ยทนายความจะเข้าไปพูดคุยได้
ส่วนที่อดีตภูมิกับโจ้ออกมาแถลงกับสื่อมวลชนวันที่ถูกควบคุมตัว
อันนี้คนสงสัยเยอะว่าเป็นความพยายามในการให้การในการปฏิเสธว่าไม่ได้มีเจตนาอะไรหรือเปล่า
ทนายความบอกว่ามันไม่ใช่คำให้การอะไรหรอกแต่เป็นการเล่าข้อเท็จจริงและสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ
วันนั้นบอกว่าผมยอมรับผิดทำคนเดียวด้วยซ้ำสั่งลูกน้องเอง
แต่คนตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นลักษณะของการยอมรับว่าทำเองลูกน้องไม่เกี่ยวแต่มันมีการปฏิเสธเป็นใน
มีการปฏิเสธเป็นในในเรื่องของเจตนา ปฏิเสธว่าไม่เจตนาไม่ได้ตั้งใจเป็นการขยายผลยาเสพติดลักษณะประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็พอมาอีกทีนึงพอมีการแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จแล้วเนี่ยก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยลักษณะแบบเนี้ย ค่ะ ซึ่ง ทนายความบอกว่าวันที่แถลงข่าวคือแค่เล่าให้ฟัง ใช่ไหม เขาบอกแบบ นี้ทีเนี้ยวันนี้คุณคารินกมุตโยธินทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปคุยกับ
หนึ่งในภรรยาของผู้ต้องหาคดีอดีตผู้กำกับโจ้ค่ะ เป็นภรรยาของตำรวจนายหนึ่งที่เป็นผู้ต้องหาคดีนี้ด้วยเนี่ย เขาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราแบบเสียงสั่นเลยนะคะ ครับ
บอกว่าตอนนี้ทุกข์ใจมากสามีไม่ได้เป็นคนนิสัยโหดเหี้ยมอะไรเลยตลอดสิบปีที่ผ่านมาในการรับตำแหน่งทำงานสายปราบปรามอยู่ที่ตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ไม่เคยมีประวัติไม่ดีด้วยซ้ำทำงานตรงไปตรงมารวมถึงชุดจับกุมทั้งหมดที่ตอนนี้อยู่ในเรือนจำจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะยืนยันว่าเท่าที่รู้จักทุกคนทำงานดีไม่มีประวัติการทำงานที่เสียหายเลย ทีมข่าวก็ถามเขาว่าอ้าว แต่ภาพในกล้องวงจ
ที่เป็นข่าวอะมันก็เห็นนะว่าใครทำอะไรลักษณะไหนบ้าง เธอบอกว่าในส่วนของสามีเธอที่เป็นตำรวจที่อยู่ในภาพนั้นน่ะ เธอเห็นแล้วสามีเธออยู่ในห้องนั้นเฉยๆแต่ไม่ได้ทำอะไร เธอบอกว่าเธอก็จะสู้คดีนะจะสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมจะขอความเป็นธรครับ รมให้กับสามีเธอเพราะเธอบอกว่าตามคลิปภาพที่เห็น
ได้ทำอะไรแค่ร่วมอยู่ด้วยยืนอยู่ด้วย ตั้งแต่วันที่มีการควบคุมตัวเนี่ยนะคะเธอบอกว่าเธอยังไม่ได้คุยอะไรกันกับสามีเธอเลยก็แค่สบตากันตำรวจก็นำตัวสามีเธอขึ้นรถ เธอบอกว่าสามีเธอเครียดแล้วก็ร้องไห้เลย
เธอเล่าให้ฟังเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวในวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะสามีกลับมาบ้านนะคะ
แต่สังเกตได้ว่าสีหน้าและพฤติกรรมของสามีเปลี่ยนไปมากดูเครียดมากจนวันรุ่งขึ้นไปทำงานตามปกติแล้วก็หายไปเลย
สุดท้ายภรรยามารู้ว่าก็เนี่ยสามีไปทำงานแล้วก็ถูกจับ ตอนนั้นก็พยายามติดต่อสามีแต่ก็ไม่รู้จะติดต่อทางไหน
แต่ก็เขายังไม่ให้เยี่ยมนะคะก็ต้องรอฟัง
ยังเลยค่ะยังไม่ไม่ได้พูดอะไรกันสักคำหนึ่ง
นะภรรยาเราต้องมีความใกล้ชิดกับสามี ปกติแล้วนิสัยสามีเราบอกได้ไหมครับว่าเป็นคนนิสัยใจคอยัง
นิสัยดีค่ะอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือเพื่อนก็เคยค่ะเขาก็บอกว่าโอเคดีนิสัยดีค่ะ
เปลี่ยนค่ะเครียดแล้วก็นิ่งไม่ไม่ปกติจะเข้าบ้านจะคุยนู่นคุยนี่แต่ตั้งแต่เกิดเรื่องมาแกจะเงียบตลอด
ก็ให้เขาอดทนค่ะ อดทน
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่ผบตรพูดไปตั้งแต่ต้นว่าจะมีการขยายผลเพิ่มเติมนะคะว่าตำรวจชุดเดียวกันเนี่ย
มีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกไหมนอกเหนือจากเจ็ดคนที่ถูกควบคุมตัวและดำเนินคดีไปแล้ว
ตำรวจชุดเดียวกันก็คือชุดศูนย์ห้าชุดปรับปรามยาเสพติดสพเมืองนครสวรรค์เนี่ยค่ะ
ทีมข่าวของเราบอกว่าล่าสุดนะคะได้มีการเรียกตำรวจชุดเดียวกันนี้ อีกเจ็ดนาย

เพื่อรายงานผลให้รองผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติได้รับทราบ

ว่าจะต้องสอบสวนสอบปากคำชุดศูนย์ห้า

และต้องเสร็จไม่เกินวันอังคารที่จะถึงนี้
ต้องสรุปให้ได้ว่าอีกเจ็ดนายนี้
อีกเจ็ดนายที่อยู่ในชุดเดียวกันแล้วยังไม่โดนจับ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีหรือเปล่า
ถ้ามีออกหมายจับเลยทันที

เบื้องต้นเนี่ยชุดสืบสวนก็เก็บภาพจากกล้องวงจรปิด
ไล่ไปเลยค่ะตามสถานที่ต่างตามถนนสายต่างที่มีการอ้างถึง
แล้วก็นำมาประกอบในการสอบสวนตำรวจชุดศูนย์ห้าที่เหลืออยู่อีกเจ็ดคน
ว่าแต่ละคนเนี่ยให้ปากคำตรงกับสถานที่และเวลาหรือไม่
โดยจะใช้ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะเป็นหลักฐานหลักนะคะ
เพราะว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วก็มีวันเวลากำกับไว้ชัดเจนค่ะ
อืมทีนี้ตัว อดีตภูมิกับโจ้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้ถูกคุมตัวระหว่างฝากขังอยู่ที่เรือนจำกลางพิศนุโลกนะฮะ
เป็นเรือนจำหลักของพื้นที่เขตหกนะครับ
คือมันมีกระแสข่าวบอกว่าโอ้โหได้รับการดูแลอย่างดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
เราถามไปยังผู้บัญชาการเรือนจำกลางพิศนุโลกนะครับนายนรงจุ้ยเสยนะครับ
ท่านยืนยันว่าตัวของอดีตภูมิกับโจ้เนี่ยตอนนี้ถูกคุมตัวในเรือนจำกลางพิศนุโลกเนี่ย
อาการก็ดูผ่อนคลายขึ้นนะไม่เครียดเหมือนตอนที่มาแรก
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าโอ้โหทางเรือนจำกลางพิศนุโลกถึงขั้นจัดห้องแอร์ให้นอนเลยนะ
ที่ไปแชร์กันในโซเชียลเนี่ยยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
ก็ปฏิบัติเหมือนกับผู้ต้องขังคนอื่นนะหรือผู้ที่ทางศาลมีคำสั่งให้นำตัวมาฝากขัง
คือตามรายงานบอกว่า กลุ่มตำรวจของแก๊งภูมิกับโจ้เนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยห้าหกคนเนี่ยเขาถูกแยกห้องนะฮะ
แยกห้องให้อยู่สักห้องละสามคนสี่สามคนประมาณอย่างนั้นสองสามคน
เพราะว่าไม่อยากให้ไปปนกับทางกลุ่มผู้ต้องหาเยอะเพราะว่าเป็นอดีตตำรวจที่เคยไปจับเขาไว้เยอะ
กลัวว่าเดี๋ยวถ้าไปเจอผู้ต้องหาเก่าที่เคยไปจกไปจับหรือมีขดงคดีอะไรขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวจะเกิดเหตุวุ่นวายก็เลยอาจจะมีการกันอะไรออกมากันนิดนึงอะไรประมาณอย่างนั้น
ทีนี้ค่ะมันมีอีกประเด็นนึงที่คนพูดถึงกันเยอะมากเลยนะคะ
ในโลกออนไลน์ก็ช่วยกันตั้งข้อสังเกตกันเยอะ
ว่าตกลงแล้วอดีตภูมิกับโจ้ที่ถูกจับคนนี้ใช่ตัวจริงหรือเปล่า
เพราะว่ามีการตั้งข้อสังเกตกันหลายอย่างเช่นรูปร่างที่สู้ผอมแล้วก็ทำไมผอมเร็วขนาดนั้น
ขาดการติดต่อไปคือยี่สิบสามสิงหาคมใช่ไหมคะตัวอดีตภูมิกับโจ้เนี่ย
ถูกควบคุมตัวแล้วก็มีการแถลงข่าวแล้วก็เห็นภาพ
การถูกควบคุมตัวคือยี่สิบหกสิงหาคมใช่ไหมคะ สามวันทำไมผอมแบบซูบฮวบลงไปแบบนั้น ใช่ฮะ
เดี๋ยวต้องต้องขอดูภาพนิ่งวันนั้นที่มาที่กองปราบหน่อย
สังเกตแม้กระทั่งรูปทรงของใบหู
แล้วคนก็ให้ข้อมูลว่าหูเนี่ยมันทำศัลยกรรมไม่ได้นะ
แม้กระทั่งโคนผมที่หน้าผากว่าทำไมเอาภาพมาเทียบกันแล้วมันต่าง

เป็นช่างแต่งหน้าเทคนิคพิเศษหรือเอฟเฟค

ช่างแต่งเอฟเฟคมือหนึ่งของเมืองไทยคุณผู้ชม

คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้ก็ส่งข้อความมาในโลกออนไลน์บอกว่า
ถ้าเกิดไม่ใช่ตัวจริงนะมันก็เป็นไปได้สองอย่าง

ทีนี้เรื่องของการแต่งหน้าเอฟเฟคมันเป็นไปได้ไหมล่ะ
อันนี้แบบพวกที่เล่นหนังแล้วเขามีหน้า

เราไปคุยมาเราส่งคุณสุชาดาสิริคงไปคุยกับคุณหนึ่งเอฟเฟค
นางสิริรัตน์แจ่มฟ้าอายุห้าสิบสามปีนะคะ
ครับ คุณหนึ่งบอกว่าการทำเอฟเฟคมันเป็นแบบนี้
มันคือการทำโพสต์เตติกและวิเคราะห์แบบนี้เลยค่ะว่า
ครับการทำเอฟเฟคเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะ
คือมันก็ต้องมีการหล่อหน้าเอามาปั้นถ่ายภาพสามมิติ
ต้องเอาตัวจริงเป็นต้นแบบต้องปั๊มหน้าให้มันเหมือน
คือมันใช้เวลาเป็นเดือนการจะทำเอฟเฟคอะค่ะ
ส่วนมุมซ้ายมือคือการที่คนในโลกออนไลน์ตั้งข้อสังเกตนะคะ
ว่าใช่อดีตภูมิกับโจ้ตัวจริงไหม

ไปเอาภาพเก่ากับภาพวันที่เป็นผู้ต้องหามาเทียบอย่างนี้ใช่ไหม

บางคนดูยันแขนบอกทำไมแขนเล็กเหลือเกิน

ก็จะต้องใช้ซิลิโคน
ชิ้นหน้าผากแก้มจมูกคางหูคอมาแปะแปะแปะแปะแปะ

มันก็ต้องใช้แสงเหมือนกับถ่ายหนังอะค่ะ
แล้วก็ใช้กราฟิกอะไรต่างช่วยให้มันดูเนียน

ดังนั้นคุณหนึ่งเอฟเฟคบอกว่า

ถ้าเกิดดูด้วยสายตาหรือว่านำตัวไปแถลงข่าว

มันจะเห็นชัดว่าปลอม

ถ้าเอฟเฟคมันจะดูออกมันจะดูออกแน่
คือนอกจากคุณจะไปใช้แบบออกมาเป็นหนังเป็นภาพยนตร์เป็นละครให้คุณดูแล้ว

ใช่เพราะมันผ่านจอผ่านการจัดไฟ
ผ่านการใช้เทคนิคต่างในการช่วย
ถ้าแต่งหน้าเอฟเฟคแล้วเจอกันตัวจริงจริงอะ
ยังไงก็รู้ว่าเป็นเอฟเฟคยังไงก็รู้ว่าปลอม
คุณหนึ่งเลยบอกว่ามันก็เหลืออีกวิธีนึง

ถามว่าในการถ่ายทำภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศหรือว่าของไทยเนี่ย
มันมีไหมการหาคนหน้าเหมือนดารามาเล่นแทน

มีทุกคนเลยคนที่มันหน้าคล้ายกันหาได้
แต่การหามันใช้เวลาเป็นเดือน
มันไม่ใช่ว่าวันสองวันหาคนหน้าเหมือนมาได้
นอกจากว่าอดีตภูมิกับโจ้มีคนที่หน้าคล้าย
แล้วมาเป็นตัวแทนกันได้เลยอะไรแบบนี้
คุณหนึ่งเอฟเฟคก็เลยบอกว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ
ก็คิดว่าอดีตภูมิกับโจ้ตัวจริงนั่นแหละ
เพราะว่าในมุมของช่างแต่งหน้าเอฟเฟคมันไม่น่าจะใช่เอฟเฟค
อีกอย่างหนึ่งก็คือมันอาจจะต้องเอาตัวปลอมที่หน้าเหมือนมาก

ซึ่งมันก็ไม่ได้จะใช้เวลาง่ายในการหาตัวปลอมที่น่าคล้ายได้ขนาดนี้

เป็นไปไม่ได้ในระยะเวลาแค่ไม่กี่วันเนี่ยค่ะ

คือเป็นคนจริงไม่ใช่หน้าเคคอัพอะค่ะ
แต่ถ้าเป็น makeup effect ก็เป็นไปไม่ได้

แต่พี่หนึ่งดูแล้วก็สารวัตรโจ้แหละค่ะเขาผอม
คือเรื่องมันเกิดน่าจะประมาณต้นเดือนสิงหา
นี่มันผ่านระยะมายี่สิบกว่าวันนี่คนที่กินไม่ได้นอนไม่หลับนี่มันจะต้องผอมอยู่แล้วค่ะ

มันใช้กับถ่ายหนังถ่ายละครได้แต่ใช้กับชีวิตจริงไม่ได้ค่ะ
นอกจากว่าจะแต่งแบบเวอร์ไปเลยเป็นผู้หญิงหรือแต่งหน้าจัดไปเลยอะไรอย่างนี้ได้อย่างนั้นนะคะ
แต่งหน้าจัดอะไรอย่างเงี้ยคือพวกนี้จะใช้เคคอัพตัวพวกผู้หญิงกบมาได้อย่างนั้น
แต่ผิวของภูมิกับโจ้เนี่ยมันเป็นสกินเลยนะคะมันไม่ได้
คือในมุมของการตั้งข้อสังเกตมันก็คงจะตั้งข้อสังเกตกันได้นั่นแหละ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากค่ะในเพจไทยรัฐนิวโชว์ค่ะก็หลากหลายมุมมองหลายคนก็บอกว่ามันก็ไม่เหมือนอดีตภูมิกับโจ้ที่เคยเห็นภาพก่อนจะถูกจับอะไรอย่างเงี้ย
คือมือวางอันดับหนึ่งทำเอฟเฟคของเมืองไทยยังบอกโอ้โหคือทำในหนังเนี่ยมันดูไม่ออกหรอกแต่ว่าของจริงอย่างเงี้ยนั่งถ้านั่งอย่างในห้องแถลงข่าวอย่างเงี้ยยังไงก็ดูออก
ใช่คุณหนึ่งก็เลยบอกว่าถ้าทำเอฟเฟคจริงนะก็ต้องติดต่อเธอเพราะว่าเธอมือหนึ่งของเมืองไทย
ถ้าจะเอาแบบสุดเลยใช่ไหม หน้าเหมือนก็คงจะหายากด้วยแต่หน้าคล้ายมีนะฮะถึงขั้นต้องออกมาแจงกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ภูกองไอซ์อ่าขอดูภาพภูกองไอซ์หน่อยนะฮะนี่ฮะภูกองไอซ์เนี่ยแต่ว่าอันนี้ที่คือภูกองไอซ์ไม่ได้ใส่แมสค์ค่ะแต่ถ้ามีภาพใส่แมสค์เนี่ยหรือจะไม่ใส่แมสค์ก็แล้วแต่เนี่ยหลายคนเนี่ยไปทักบอกอุ้ยนึกว่าผู้อดีตผู้มกับโจ้คือก็ดูแบบเอ่อน่ะทรงผมใช่ไหมใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยลักษณะ
ตาทั้งคิ้วนะเออดูรูปหน้าอะไรต่างๆเนี่ยแม้แม้กระทั่งตรงตรงผมตรงหน้าผากที่จะมีแหลมๆลงมาใช่ไหม ก็ดูคล้ายๆกันนี่ฮะแล้วยังเป็นตำรวจเหมือนกันด้วย คือผู้กองไอซ์เนี่ยชื่อจริงคือร้อยตำรวจเอกพิชพงศ์สมกุลนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เป็นรองสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองบิค่ะ อืมนตำรวจ และเป็นอดีตนักแสดงด้วย
เป็นอดีตดาราด้วยนะครับ คือพอมีข่าวเรื่องของอดีตผู้กำกับโจ้ขึ้นมาเนี่ยในอินสตาแกรมส่วนตัวของผู้กองไอซ์เนี่ยโอ้โหแฟนคลับชาวเน็ตเข้าไปบอกโอ้โหเหมือนจริงๆค่ะ หนูติดตามพี่มานานทีแรกยังคิดว่าอุ้ยใช่หรือเปล่าฝาแฝดหรือเปล่า คือผู้กองไอซ์ต้องออกมาแจงนะครับบอกผมชื่อไอซ์ครับไม่มีชื่ออื่น จอจานนั่นน่ะเขาเป็นผู้กองอ่าไม่มีชื่ออื่นเป็นจอจานนะแล้วยศร้อยตำรวจเอกเนี่ยเป็นแค่
ผู้กองด้วย ไม่ได้เป็นผู้กำกับแบบยศพันตำรวจเอก นี่วันนี้คุณสุชาดาสิริคมผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วย นี่เหมือนไหมคุณเขมสอน ยิ่งเวลาใส่หน้ากากอนามัยเห็นแค่ครึ่งนึงอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม
คนเลยเข้าใจผิดแต่ผู้กองไอซ์บอกว่าก็ไม่ได้กังวลหรือไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกนะเพียงแต่ว่าเออ
พอหลายคนพูดออกมาเนี่ยก็เลยต้องออกมาบอกว่าเออมันไม่ใช่นะ
และอีกอย่างหนึ่งเรื่องทางคดงคดีอะไรของเขาทางนู้นเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้เกี่ยวกับทางผมอยู่แล้ว นะเดี๋ยวฟังผู้กองไอซ์นะครับ ค่ะ
คนรอบๆตัวเนี่ยส่งมาว่าเออเนี่ยทำไมหน้าคล้ายอะไรอย่างเงี้ยหน้าเหมือนจังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าเอ๊ะ เราก็มาดูเอ๊ะเราเหมือนหรออะไรอย่างเงี้ยเริ่มจากพอตรงนั้นปั๊บเริ่มมีคนมาคอมเมนต์ใน ไอ จี แล้วว่าเออหน้าเหมือนนะหน้าคล้ายอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนบอกว่าเหมือนจริงๆบางคนก็มาเม้นถึงขนาดแบบเหมือนฝาแฝดเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบตอนแรกนึกว่าใช่

ก็จะมีบ้างก็อย่างเช่นรับบทตำรวจนี่แหละนะฮะใครอยากติดตามผลงานของผู้กองไอซ์เพิ่มเติมเขามีช่อง YouTube อยู่สองช่องด้วยกันนะอ่านี่ฮะก็ออกมาแจ้งเพื่อทราบ นะคะเพราะคนทักเขาเยอะบอกว่าคล้ายจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ อ่า อ้าว เรื่องราวที่เกิดขึ้น มีช่อง YouTube ผู้กองไอซ์เขา ครับ นะคะ อะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาตามความคืบ